แม้ว่าพี่ดาวจะบอกว่าวันนี้ฝนน้อยลง

สิ่งที่มันตามมาคือพวกพนังกั้นน้ำ
ที่เคยกั้นกั้นเอาไว้เป็นถุงอังทรายเอามาวางเอาไว้เนี่ย
มันเริ่มมีรอยรั่วมีรูรั่ว

อย่างที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชมฮะ

นอกจากมันไหลท่วมพื้นที่การเกษตรแล้วนะ

นี่แตกเลยคุณผู้ชม
สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาที่ผ่านมาครับ

ในร้อยเอ็ดกาลสินสกลนคร

ไปท่วมพื้นที่การเกษตรในพื้นที่อำเภอโพนทอง
อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ

เสริมแนวพนังลำน้ำพะยังนะครับก็พัง

อำเภอเสรภูมิที่ร้อยเอ็ด
เบื้องต้นครับทางอบตวังหลวง

ให้มันส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตร
แล้วก็บ้านเรือนประชาชนให้ได้ความเสียหาย
น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้

มาเป็นรถแบ็คโฮสองคันนี่คัน

อุดเลยอุดแนวพนังที่แตก
คาดว่าจะสามารถลดความแรงของน้ำได้ครับ
ก่อนจะเสริมแนวเสาเข็มเพิ่มเติมด้วย
เพื่อปิดกั้นจุดที่มันพังเสียหาย

ของประตูระบายน้ำบ้านบากครับก่อนจะไหลลงบึงบ่อแก่และบึงเกลือ
จะรับน้ำได้ประมาณสักหกล้านคิว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อใช้เป็นจุดระบายน้ำฉุกเฉินครับ
ในกรณีที่มีมวลน้ำมากเป็นการป้องกันไม่ให้พนังในจุดอื่นๆเนี่ย
เกิดแตกพังเสียหายเพิ่มเติมแล้วมันอาจจะกระทบเป็นวงกว้าง
อันนี้ก็เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าไป ก่อนนะฮะอืม อื มอ่า